การทำข้าวเปิ๊บที่บ้านนาต้นจันทร์อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
เริ่มด้วยนำแป้งข้าวเจ้ามาละเลงเป็นแผ่นบางที่ผ้าขาวบาง
ซึ่งขึงปากหม้อไว้ เป็นการนึ่งให้สุกแล้วจึงเติมผัก
ขณะเดียวกันตอกไข่ใส่ลงไปบนผ้าขาวบางที่ขึงไว้อีกปากหม้อหนึ่ง
เมื่อไข่สุกก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่แป้งห่อผักสุกพอดี
เวลาจะกินจะตักส่วนแป้งลงก่อนแล้ววางไข่ไว้ด้านบน
แล้วจึงเติมน้ำปรุงรสหรือน้ำก๋วยเตี๋ยวราด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน